รีรัมย์ครับเชื่อไหมฮะคุณผู้ชมคุณขวัญ
มีผู้ชายคนหนึ่งจู่เขาเอาหินก้อนประมาณเท่านี้

เห็นรถมาแล้วก็เครื่องแล้วก็เครื่องอยู่แบบนี้

โดนเศษกระจกบาดเนี่ยหูเกือบขาด

และกว่าจะพาไปทำแผนนี่ก็ไม่ง่ายเลย

เจ้าหน้าที่เนี่ยเจรจาคุยกัน

คนที่ไม่ได้ใส่เสื้อและใส่หมวกปีกรอบแบบนี้

เขาไม่ยอมจะไปโรงพักนะครับ

ตำรวจโรงพักห้วยราชอำเภอห้วยราชในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ
คุมตัวนายสุชาติหรือว่านายแซมอายุ สามสิบ
เพราะว่าอะไรเอาหินแบบนี้ครับ
ก้อนหนึ่งยาวประมาณสักสิบสองเซนเกือบเกือบหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ย

แล้วก็เครื่องใส่รถที่ขับผ่านไปผ่านมา
แล้วบางคันขับมาเร็วนี่อันตรายมากนะครับ
พาตัวไปทำแผนหลังจากที่เขารับสารภาพว่าทำจริงๆ
เอาหินไปปาใส่รถที่วิ่งอยู่บริเวณถนนสายห้วยราชบุรีรัมย์นะฮะ
ลองดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยนะฮะ
อีกสองคันไปทางนี้ครับ อ๋อทั้งหมดสามคัน แล้วอีก
ชี้ไป อ่า
ชี้ไปตรงไหนตรงไหนที่ทำนี่ฮะ
แซมก็บอกว่าอ๋อตรงนี้ครับเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เอาหินขว้างเข้าไป

แซมเนี่ยนะฮะใช้ก้อนหินปาใส่รถของผู้คนที่เขาขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยสามคัน

แล้วหนึ่งในนั้นอาการน่าเป็นห่วงหูเกือบขาด
ดูสิครับเนี่ยโอ้คันนี้นี่คือเข้าฝั่งคนขับเต็มเลย

คนขับเป็นพ่อค้าเขียงหมูนะฮะ
ชื่อว่าคุณฤชากรอายุ ยี่สิบเก้า
เนี่ยครับ ในภาพที่สองเนี่ย
เลือดอาบตั้งแต่หูด้านขวายาวมาจนถึงใต้คาง

ภาพนี้นะคุณขวัญคุณผู้ชมดูนะฮะ ค่ะ
บริเวณหูข้างขวาของเขาเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
ด้านหลังหูเนี่ยกระจกเนี่ย
มันไปบาดจนหูเนี่ยเกือบแหว่งเกือบขาดนะครับ
คุณเอาจริงนะนี่คือทีมงานเราย้อมสีภาพแล้วนะคะ
ไม่ได้เกิดว่างั้นเนี่ยเห็นเลือดเต็มๆเนี่ย
บอกเลยเลือดเนี่ยแบบไหลเต็มหน้าเลยอะ
แสดงว่าปลาเต็มแรงมากนะครับ นี่คนแรกนะใช่ค่ะ
อาการน่าเป็นห่วงที่สุดครับเพราะว่าหูเกือบขาด
คนขับชื่อว่าคุณเจริญอายุ ห้าสิบหก ปีเป็นช่างตัดผมนะฮะ
คนนี้ก้อนหินเนี่ยเฉียวแต่กระจกไม่แตก
คนขับชื่อว่านายสำรานอายุหกสิบสองปีนะครับ

ก้อนหินเนี่ยพุ่งมาเข้าที่หน้ารถ
แต่โชคดีว่ามันไม่ได้ตรงกับตำแหน่งคนขับ
ก็เลยทำให้เขาไม่ได้บาดเจ็บนะฮะ

ต้องการระบายอารมณ์ผมโมโห

ปรากฏว่ากระเป๋าเอาไปด้วยนะ

แล้วไปวางไว้แล้วหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้ฮะ

โมโหตอนนั้นคือมันทั้งโกรธทั้งแค้นใครขโมยกระเป๋าตังค์เขาไป ไม่รู้ว่าจะระบายอารมณ์ยังไงก็เลยหยิบหินแล้วก็เขวี้ยงออกไปเลยทีนี้มีข้อมูลบอกว่าแซมเห็นว่าเคยติด
หรือว่าเมายาหรือเปล่า

เขาเนี่ยไม่ได้เสพยาก่อนที่จะมาปาหินนะ ค่ะ
แม้จะมีประวัติเคยติดยามาก่อนก็ตาม

กระเป๋าตังค์หายเนี่ยครับ ตอนที่เราปาเรากะไหมว่ามันจะโดนเขา ผมไม่ได้กะก็คือเหวี่ยงไปเลยครับ แล้วเราไม่คิดเหรอว่าถ้าปาไปแล้วมันจะไปโดนคนข้างใน ผมผม

เพราะผมหมดตัวแล้วเพราะผมยืมใครไม่ได้

ผมก็คือคือไม่รู้จะไปทางไหนครับ

ก็ฝากขอโทษครับก็ก็ครับก็ขอโทษครับก็ทำลงไปเพราะกระเป๋าตังค์หายครับผม

แต่ว่ากว่าจะสำนึกเนี่ยคุณดูสิ
คุณทำให้ผู้ชายคนนี้พ่อค้าเขียงหมู

แล้วยังไม่นับรวมกับหน้ารถที่เป็นรู
เพราะว่าหินเนี่ยมันไปทะลุผ่านเลยเนี่ยนะฮะ
ชดใช้ไหวไหมครับเนี่ยแซม

และนี่ต้องมาจ่ายค่าชดเชยเยียวยา

แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บ

อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครเขาอีกนะ

มันเข้าจังตรงเลยเนี่ย
แล้วเจ็บหนักหรือถึงขั้นว่าตายขึ้นมา
ใช่ค่ะ แซมจะรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
อันนี้ผู้เสียหายเขาฝากย้ำมาครับ คุณผู้ชม จังหวะที่โดนนั้นเป็นยังไงพ่อ ก็ไม่เป็นไรครับ หมายถึงว่าหินก้อนใหญ่ไหมฮะ อืม พอพอโดนกระจกรถพ่อเนี่ยพ่อรู้เอ่อนึกว่าเป็นอะไรพอพอ เท่าข้อมือ
ต่อไปก็อย่าให้ทำแบบนี้อีก

ก็ขับมาของเราปกตินะ แซม แซมกระเป๋าแซมหายอะแต่มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะแซม นะคะคุณผู้ชมคะ ครับ